คุณผู้ชมคะกลับมาดูเรื่องของวัคซีนต้านโควิดสิบเก้า
มีหลายประเด็นหลายมิติอยู่กับเรานะคะมาดูเรื่องแรกกันก่อน
เรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกา
อันนี้คือกรณีของคุณธอมเครือโสพลนะคะ
นักธุรกิจชื่อดังนะคะได้มีการโพสต์คลิปบอกว่านี่ไง
ไปเนี่ยนะโอ้โหรวดเร็วทันใจมากไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
นี่ค่ะจากคลิปนี้นะคะมันมีประเด็นในมิติ
เรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศไม่ว่าจะเดินทางไปเอง
หรือว่าเดินทางท่องเที่ยวในลักษณะของการเป็นทัวร์ไปเนี่ยค่ะ
ไปแล้วได้ฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า จริงหรือไม่
โดยเฉพาะจากคลิปนี้นะคะของคุณธอม
ประเด็นนี้ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคในแพทย์โอภาษการกวินพงศ์
ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้

เพราะว่าวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกา

ประชาชนทุกคนในสหรัฐอเมริกาเลย
ดังนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ที่คนต่างชาติ

ในสังคมออนไลน์ใช่ไหมบางคนก็บอกว่า
เนี่ยหนูมาฉีดคุณแม่ให้มาฉีดหรือว่าใครต่อใครก็แล้วแต่
หรืออย่างกรณีคุณธอมก็มีคำถามเข้ามาว่า
แล้วคุณธอมนี่ก็เคยฉีดที่เมืองไทยมาแล้ว
แล้วก็ไปฉีดต่อที่สหรัฐอันนี้ก็ฉีดได้คนก็เลยแบบ
ตกลงแล้วแล้วมันจริงไม่จริงหรือหลักการของที่นั่นเนี่ย
เขาให้ฉีดแบบนี้ได้จริงเหรอใครไปถึงก็ฉีดฟรีได้หมด
ใครก็ได้อย่างนี้เห รอ นั่นน่ะสิคะอธิบดีกรมควบคุมโรคก็เลยบอกว่า
มันไม่น่าจะเป็นไปได้ครับกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็บอกว่า
มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ จากประเด็นที่บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
นี่แหละค่ะคุณธอมก็เลยออกมาบอกว่ามันจริงไอ้ที่ผมไปฉีด
แล้วก็โพสต์คลิปว่าผมฉีดวัคซีนก็ผมฉีดจริง
ก็ผมได้ฉีดจริงแล้วจะยังไงคนที่ออกมาให้ข้อมูลเนี่ย
อาจจะไม่มีข้อมูลที่เพียงพอหรือเปล่าที่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
ที่สหรัฐอเมริกาจริงจริง คือ ที่อเมริกาเนี่ยค่ะ
ไม่ได้ฉีดให้คนต่างชาติในทุกรัฐนะคะ
เขาบอกว่าที่นั่นเขาฉีดให้คนต่างชาติฟรีด้วยจริง
นี่นะคะเพราะที่อเมริกาเขาก็กลัวว่า
เขาจะรับเชื้อโควิดสิบเก้ามาจากคนต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศ
พอเดินทางเข้าประเทศเขาบางรัฐเขาฉีดให้ฟรีเลย
บอกว่าท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคโทรมาคุยกับผมเลย
แล้วก็บอกด้วยว่าหยุดป้องกันตำแหน่งตัวเองด้วยการให้ข้อมูลที่ผิด
จริงโทรมาสิลักษณะประมาณนี้นะคะเหมือนกับให้โทรไปคุยไปดีเบตกันหน่อย
แล้วก็ปิดท้ายว่าก็คือแล้วคนไทยจะเหลือความหวังได้ยังไง
ให้ข้อมูลจากทางหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องยังให้ข้อมูลที่ผิดพลาดเลย
ก็เลยขอแบบชี้แจงขอดีเบตดูหน่อยซิเอาลองฟังดูดีกว่าค่ะ ได้ออกมา พาสปอร์ตเราไป ทำคอปปี้ แล้วบอกไปฉีดเลย อันเนี้ยอดไม่ได้ต้องถามแล้วล่ะ เอ๊ะทำไม you ไม่เช็คเลยว่าฉันเป็นคนอเมริกันหรือเปล่า
เช็คเลยล่ะว่าฉันมีทะเบียนบ้านอยู่ที่นี่เปล่า ก็ไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะเช็ค
หน้าที่ของรัฐอเมริกาตอนนี้หรือแคลิฟอร์เนียคือฉีดให้ทุกคน
ที่มาเหยียบแผ่นดินเขาเพื่อเอ้าแล้วงี้คนอเมริกันไม่เสียเปรียบ
เขาบอกคุณเข้าใจผิด เขามองว่าทุกคนที่มายืนเหยียบอเมริกา
อันตรายสำหรับคนของเขา อันนี้หมอโอภาสนะ
ธิบดีกรม ควบคุมโรคเนี่ย เข้าใจไหมก่อนที่จะโง่ซะก่อนแล้วออกมาพูด
สิ่งที่สิ่งที่ทำให้คุณเสียเครดิตอะแม่งไม่รู้จริงแล้วออกมาพูด
คุณหมอครับ คุณหมอเป็นคนที่มั่วที่สุด ตั้งแต่ผมเคยเจอมาเลย
ถ้าคุณหมอกล้าพอนะที่จะยืนยันสิ่งที่พูดนะ
นะคะแต่ก็ย้ำว่าเป็นบางรัฐในสหรัฐอเมริกาที่คุณธอมบอกนะ

ผมโทรศัพท์ไปหาคุณหมอโอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
คุณหมอบอกว่าก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างเขาออกมาชี้แจงแล้วล่ะวันนี้
คุณหมอก็ไม่ขอพูดถึงก็แล้วกันประมาณอย่างนี้นะครับ
เรามีผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีประจำอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
ชื่อคุณไพโรธปรักษาสินวันนี้เราก็เลยคุยด้วยนะครับ
เกี่ยวกับข้อมูลเรื่องนี้ค่ะจะได้ฟังจากคนที่อยู่ที่นั่นเลย
เหมือนกับที่คุณธอมอยู่ที่นั่นคุณสืบสกุลคุณอาริยาเมื่อช่วงข่าวเที่ยง
ได้โทรศัพท์พูดคุยกันด้วยเพราะจะตรงกับเวลาที่สหรัฐพอดี
คุณไพโรธเนี่ยบอกว่าที่สหรัฐเปิดให้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ฟรีจริง
แต่เป็นการเปิดแบบเสรีเพียงไม่กี่รัฐนะฮะ อย่างเช่นแคลิฟอร์เนียอลาบามาอลาสกาเนวาดา
ใครก็ตามที่มีวีซ่าไม่ว่าจะเป็นประเภทนักท่องเที่ยวมาเรียนมาทำงาน
เพราะทางสหรัฐเนี่ยเขามีวัคซีนแบบพอ
แคลิฟอร์เนีย อลาบามา 阿拉สกา นะฮะอันอัน นี้รู้สึกจะเปิด ให้ tourist เข้าไป ค่ะ ครับ ครับ อืมค่ะ
ฉีดวัคซีนได้เลย แต่ในกรณีของนิวยอร์กเนี่ย
ยังไม่มีตัวนี้แต่ แต่ในกรณีที่ว่า
คุณสองคนอยู่ในนิวยอร์กแล้ว
คุณไปกันเองหรือคุณเป็นคนต่างชาติที่อยู่ในระเบียบแล้ว

ถ้าเราเป็น วีซ่านัก ท่องเที่ยวก็ก็ได้ ใช่ไหมฮะ ทั้งๆที่คุณไม่ได้เป็นคนอเมริกัน
ก็ได้ได้ครับเป็นวีซ่าท่อง เที่ยวเป็นวีซ่านักเรียน อ๋อ

ของเขาสี่สิบห้าสิบรัฐเนี่ยข้อกำหนดของแต่ละรัฐเขาจะไม่เหมือนกัน
ต้องอยู่แล้วมีเอกสารอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แล้วประเด็นที่ว่ามีการจัดทัวร์ล่ะจัดทัวร์จากเมืองไทย
เพื่อไปฉีดวัคซีนโควิดที่สหรัฐคุณไพโรธบอกว่า
คือที่สหรัฐเขาได้ยินข่าวนี้เขาก็ไม่ได้แตกตื่นหรือว่าตกใจอะไรนะ
ส่วนหนึ่งที่สามารถนำวัคซีนมาฉีดให้คนนอกที่เข้ามาในสหรัฐได้
เพราะวัคซีนมีเหลือจากประชาชน
ประชาชนส่วนหนึ่งที่สหรัฐที่ไม่ประสงค์จะฉีดวัคซีนโควิด
เพราะอาจจะกลัวแพ้ อาจจะกลัวเหตุผลอื่นผลข้างเคียงอะไรก็ว่าไป
ทีนี้วัคซีนเนี่ยมันมีวันหมดอายุคือถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้มันก็หมดอายุ
เพราะฉะนั้นสหรัฐจึงนำมาจัดสรรให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยว
หรือว่าผู้คนที่เข้ามาอยู่ในบ้านเขาในเมืองเขา
อย่างที่รายงานว่าบางรัฐเท่านั้นนะครับที่ทำแบบนี้ในขณะนี้นะฮะ
บางรัฐก็จะมีข้อจำเพาะอะไรก็ว่ากันไป
ที่สำคัญตอนนี้ทางสหรัฐเริ่มจับตามองทัวร์ที่ทำธุรกิจ
พานักท่องเที่ยวแบบลักษณะจะมาฉีดโดยตรง
ลงเครื่องบินปุ๊บเพื่อหวังมาฉีดวัคซีนอย่างเดียวโดยตรง
ตอนนี้สหรัฐเองเขาก็เริ่มจับตามองแล้ว
ทางตมสหรัฐ เขาจะปฏิเสธการเข้าประเทศทันทีนะครับ
ถ้าเกิดเป็นการทำลักษณะธุรกิจทัวร์บังหน้า
ให้ข้อคิดอันหนึ่งดีมากเกี่ยวกับเรื่องการการเข้ามาในเมืองเข้ามาในประเทศในในกรณีที่ถือ tourist visa
เนี่ยต้องระวังนิดนึงบางรัฐเนี่ยเขาเริ่มที่จะเพ่ง
เข้ามาเพื่อจะฉีด เอาทูบังหน้าเพื่อจะฉีดวัคซีนเนี่ย บางรัฐก็เริ่มเพ่งเล็งบ้าง ครับ อ๋ออย่างเงี้ย

ธุรกิจทัวร์เนี่ยเนาะ นะฮะ ใช่ถูกต้อง

คุณไพโรธผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำสหรัฐ
ยืนยันว่าที่สหรัฐนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา
แล้วในรัฐที่เขาให้ฉีดได้ฉีดได้ฟรีจริง

แต่ถ้าเป็นทัวร์ที่แบบจะเข้ามาเพื่อเหมามา

ทีนี้ค่ะในโลกออนไลน์เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นไปบ้างแล้วนะคะเริ่มมีบริษัททัวร์ออกมาโพสต์
เชิญชวนให้เดินทางท่องเที่ยวเที่ยวด้วยฉีดวัคซีนด้วยโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกา
อย่างทัวร์นี้นะคะเขาก็ชวนไปเที่ยวค่ะเขาบอกว่าไปซานฟรานซิสโกสิบวันนะคะ
แล้วก็ได้ฉีดวัคซีนจอห์นสันแอนจอนสันที่เป็นจอห์นสันแอนจอนสันก็เพราะว่าฉีดเข็มเดียวไงคะ
ก็คือสิบวันก็คือไปฉีดเข็มเดียวแล้วก็เที่ยวต่อเลยแต่ทัวร์นี้เขาไม่ได้บอกว่าไปเพื่อฉีดวัคซีนอย่างเดียว
คือไปแล้วเที่ยวด้วยได้ฉีดวัคซีนด้วยอันนี้คือรายละเอียดโปรแกรมทัวร์ค่ะ
วันเจ็ดคืนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าค่าบริการเนี่ยนะคะ
สูงสุด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อคนในกรณีที่คุณไปแค่ สองถึงสาม คน
แต่ถ้าคุณไปกันเยอะจัดกลุ่มกันไปเยอะแปดถึงสิบคนเนี่ยค่ะมันก็จะถูกลง
ราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน บาท ซึ่งทีมข่าวของเราก็สอบถาม ข้อมูลเรื่องนี้
กับตัวแทนบริษัททัวร์ที่ทำโปรโมชั่นนี้อยู่นะคะ
เขาก็บอกว่ามีโปรแกรมทัวร์นี้จริงเขาบอกว่ามีจริงนะคะ
ก็คือให้ไปเที่ยวด้วยไปฉีดวัคซีนด้วยคนสอบถามไปเยอะมากเลย
ตอนนี้อยู่ระหว่างประสานเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดแบบชัดว่าจะต้องยังไงบ้างนะคะ
ถ้าถามว่าแล้วสหรัฐอเมริกาอนุญาตไหมในการทำทัวร์ในลักษณะแบบนี้
ทางบริษัททัวร์บริษัทนี้เขาตอบทีมข่าวของเราว่าทางสหรัฐอเมริกาอนุญาตนะคะ
ถ้าไปเที่ยวด้วยไม่ใช่ไปฉีดวัคซีนปุ๊บแล้วกลับหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าทางอเมริกาอนุญาตวัคซีนที่ฉีดคือจอห์นสันแอนจอห์น
เพราะว่าฉีดเข็มเดียวทริปหนึ่งสิบวันเนี่ยพอดีได้เลยนะคะ
อาการไม่พึงประสงค์ถ้ามีอาการไม่พึงประสงค์แล้วจะยังไง
ซึ่งเรื่องนี้ก็จะต้องแจกแจงนะคะว่าถ้าฉีดแล้วมีอาการไม่พึงประสงค์หรือว่ามีอาการแพ้เนี่ย
ก็จะต้องดูกันต่อว่าจะต้องช่วยเหลือดูแลกันยังไงนะคะ
นี่ค่ะก็คำถามหลายอย่างนี่นะคะถามตอบเนี่ยที่ทีมข่าวของเราถามไป
แบบนี้พอเดินทางไปเที่ยวไปฉีดวัคซีนที่นู่นแล้วกลับมาเมืองไทยต้องกักตัวหรือเปล่า
ตามระเบียบณเวลานี้ก็ต้องกักตัวอยู่ดีถึงแม้ว่าคุณไปฉีดวัคซีนที่สหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ
นี่ค่ะ คือล่าสุดเนี่ยอธิบดีกรมการท่องเที่ยวระบุว่าทัวร์วัคซีนเนี่ย
สามารถทำได้นะ แต่ให้เลี่ยงในการตั้งชื่ออาจเป็นทัวร์สุขภาพอะไรพวกนี้แทน
อย่าใช้ชื่อว่าวัคซีนทัวร์ทัวร์วัคซีนไปเพื่อฉีดวัคซีนอะไรแบบนี้ค่ะ
คนจะซื้อทัวร์ก็ต้องตรวจสอบทั้งบริษัททัวร์หรือว่าประเทศปลายทางว่าเขาทำตามวัตถุประสงค์ได้หรือเปล่านะครับ
ก็เข้าไปดูในเพจกรมการท่องเที่ยวที่โพสต์คำแนะนำต่างไว้ได้นะครับ
คือเราไปเห็นบริษัททัวร์บริษัทหนึ่งค่ะเขาก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะใช่ค่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทนะ ชื่อทัวร์ของเขา เปลี่ยนชื่อทัวร์ ชื่อโปรแกรม
นี่นะพาไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ที่นั่นแล้วจะมีช่วงที่ไปฉีดวัคซีน
วัคซีนโควิดสิบเก้านะ
คือทางบริษัททัวร์เขาบอกว่าคือเวลาสิบวันเจ็ดคืน
บางทีคนถามเอ้าเขาฉีดสองโดสไม่ใช่เหรอ
แล้วก็มันต้องเว้นระยะถ้าเป็นยี่ห้ออื่นไงคะ